เตรียมแล้วใช่ไหม เตรียมตัวนะครับ
ผมก็ว่าจะไปทางที่เขาดังนะครับ

ลองดูว่าจะมีคิวหรือเปล่านะครับ
ผมอาจจะปิ๊กบ้านที่เจียงใหม่ฮะ
เดี๋ยวเจอกันนะแอบไปเจอกันกลางทางก็ได้

ลอยกระทงก็มีเรื่องของกระทงครับ ครับ

เป็นการต่อยอดทางอาชีพ
นอกจากกระทงผ้ายังมีโคมไฟด้วยนะครับ

ช่วงใกล้เทศกาลลอยกระทงกระทงผ้าขนาด
แบบนี้เกิดจากฝีมือการประดิษฐ์ของสองพี่น้อง

คุณทวนทั่งหิรันอายุ หกสิบแปด ปี

โดยทั้งคู่นะครับเปิดร้านขายกระทงและโคมแขวน

อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ ครับ
นอกจากนี้ยังทำกระทงใบลาน
เป็นรูปแบบต่างสวยสดงดงาม

งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ

ที่กำหนดจัดงานสิบวันสิบคืน
ในวันที่ สิบหกถึงสิบห้าถึงยี่สิบ
พฤศจิกายนนะครับบริเวณอุทยาน

ทวนก็เล่าว่าเปิดร้านขายกระทง
และความแขวนมานานหลายปีแล้วครับ

จากนั้นน้องสาวก็จะนำผ้าที่ตัดผ้า

ประดิษฐ์เป็นกระทง แล้วก็ โคมแขวน เขา ก็
ตัดแล้วก็เย็บผ้าเป็นกลีบไว้แล้วไงคุณ ใช่ครับ
พอถึงเวลาก็เอามาสวม
พอเสร็จงานก็เก็บได้อีกนะ
ใช่นะครับจุดนี้นะครับ
เอาไปติดไฟต่อภาพก็จะสวยงาม
ขณะที่นางวันนาก็บอกว่าปีนี้ทั้งกระทงผ้าและโคมแขวน
จนแทบผลิตไม่ทันดีใจหลายหลายนะครับครับ
อะไรบ้างที่ขายดีครับ กระทงก็ดีฮะ กระทงนี้ก็คือ เขาเพิ่งรู้กันนะเนาะว่าว่าตรงนี้มีทำได้เขาก็มาสั่งกัน ค่ะกระทงก็เยอะโคมโคมก็เยอะค่ะต่างจังหวัดมาเยอะ ส่วนมากสั่งเป็นกระทงเหรอครับ ส่วนมากลูกค้าต่างจังหวัดมาสั่งนี่สั่งประจำ
ครับ พิษณุโลกตาก แล้วอย่างกระทงอย่างเงี้ยไกลสุดก็คือพะเยาแล้วก็ชลบุรี

มาเรื่อยเลยค่ะก็ทำ

เห็นกระทงสีชมพูแบบนี้ผมก็ชอบนะครับ
สำหรับกระทงผ้าใบจะมีราคาตั้งแต่ใบละ หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท
ส่วนโคมแขวนราคาจะเริ่มที่ ห้าสิบ บาทนะครับ

ส่วนกระทงใบลานก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
โดยจะนำใบลานมาพับและจับจีบแบบบายสีล่ะครับผม
ทำให้กระทงมีความสวยสดงดงามและประนีตเป็นอย่างมาก
ซึ่งราคาจะมีตั้งแต่ใบละ ห้าสิบ บาท
หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้

เจ็ด หก สี่ สองหนึ่งเก้า อย่างนี้เราขายไป เท่าไหร่ครับโอ้สีสันสวยงามจริงๆนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาก็เตรียมพร้อม
ในการจัดสถานที่ให้คนไปร่วมลอยกระทงแล้ว
กรุงเทพมหานครเมื่อวานเขามีการประชุมกัน
แล้วก็ผู้ว่ากำชับเรื่องของการตรวจสอบโป๊ะต่าง

แล้วก็ยังคงงดจุดพลุประทัดตะไล
งดปล่อยโคมลอยเหมือนปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
แล้วค่ะลอยกระทงปีนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะครับ